สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนักแสดงหนุ่มหน้าใสอย่างมาร์ชจุธาวุฒิค่ะ
ที่ออกอาการปลื้มใจสุดเลย
หลังกระแสตอบรับจากการออกมาสลัดผ้าอวดหุ่นเซ็กซี่ขึ้นปกนิตยสารเพื่อสุขภาพของผู้ชายนะคะ
ได้รับการตอบรับดีเกินคาด
พร้อมกันนี้ก็ได้อัปเดตเรื่องหัวใจว่างานนี้
จะมีรีเทิร์นรักกับหวานใจอย่างสาวปันปันสุทัศตาหรือเปล่า
ยังคงเป็นที่จับตามองของใครหลายคนนะคะ
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงหนุ่มมาร์ทจุธาวุฒิและสาวปันปันสุทัศตา
ที่ก่อนหน้าต้องเลิกรากันเพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกัน
แต่ล่าสุดค่ะยังคงเห็นทั้งสองคนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้ง
งานนี้ฝ่ายชายออกมาชี้แจงเลยว่าสถานะตอนนี้ยังคงเป็นเพียงพี่น้อง
เหตุที่พบเจอกันบ่อยนั้นเพราะว่ามีเพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกันค่ะ
ซึ่งนักแสดงหนุ่มก็ไม่กลัวคนมองว่าที่เลิกกันนั้นเป็นการสร้างกระแส
เพราะเจ้าตัวตอบความจริงตลอดเลยค่ะ
ก็มีเจอกันบ้างครับเพื่อนปันก็สนิทกับเพื่อนผม
หรือว่าปันเองก็สนิทกับเพื่อนผมอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีเจอกันเป็นปกติครับเป็นพี่น้องกันเรายังคุยกันปกติ
จริงมีอะไรเราก็ตอบกันตามตรงอยู่แล้วครับ
เราไม่ได้เราไม่ได้ปิดบังอะไรแล้วก็เราก็พูดกันตามความจริงว่าตอนนี้
เราเป็นยังไงอะไรอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
เจ้าตัวก็ปลื้มใจไม่น้อยเลยที่แฟนให้การตอบรับเป็นอย่างดี

ซิกแพคแล้วก็กล้ามเนี่ยของแท้ไม่มีรีทัศน์นะจ๊ะ
ดีใจครับที่ feedback กลับมาถึงเราแบบในทางที่ดีครับ
รู้ตัวว่าต้องมาถ่าย Men's Health ก็เลยกลับไปเข้าฟิตเนสมากขึ้นครับ

อาจจะมีเล่มก่อนหน้านั้นบางคนก็อาจจะมองว่าเล่มนี้เซ็กซี่กว่าอะไรอย่างนี้